กติภาวะโลกร้องสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สรันพัฒน์นะคะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมขึ้นเหนือไปดูไอเดียสุดเจ๋งในการรักโลก
ที่เทศบาลนครเชียงใหม่มีการเปลี่ยนขยะเป็นเฟอร์นิเจอร์แจกจ่ายชุมชนค่ะ ลดการเผาไหม้ขยะ ลดปริมาณ พี เอ็ม สองจุดห้า
และที่สำคัญยังมีแปลงผักซึ่งเขาใช้ปุ๋ยเป็นปุ๋ยจากอินทรีย์ขยะเช่นเดียวกันนะคะ
เจ้าหน้าที่สำนักงานการช่างของเทศบาลนครเชียงใหม่เนี่ยค่ะ คือภาพนี้เขากำลังใช้เลื่อยไฟฟ้าในการเจาะยางรถยนต์ค่ะ
เพื่อที่จะตกแต่งเป็นลวดลายก่อนจะมีการตัดแยกชิ้นส่วนกันแล้วก็นำมาประกอบร่างอีกครั้ง
จนกลายเป็นกระถางปลูกต้นไม้ขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นการรีไซเคิลนะคะ ถือว่าเป็นไอเดียสุดเจ๋ง
มีการเปลี่ยนวัสดุจากวัสดุที่เป็นการเหลือทิ้งหรือว่าจากขยะนะคะ
กลับมาใช้ประโยชน์แล้วก็กลายเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่มีคุณค่าอีกครั้งหนึ่ง
นอกจากนี้นะคะการดัดแปลงยางรถยนต์เก่าให้เป็นชุดเฟอร์นิเจอร์เนี่ย
ก็จะมีการทำทั้งเก้าอี้โต๊ะหลากหลายรูปแบบให้สำหรับนั่งพักผ่อน
เอาไว้ใช้รับแขกแจกจ่ายชาวบ้านในพื้นที่เทศบาลนครเชียงใหม่
เชียงใหม่ท่านบอกแบบนี้ว่าที่ผ่านมาหลายปีนะคะเชียงใหม่ประสบปัญหากับมลพิษทางอากาศต่อเนื่องโดยเฉพาะค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า จากการเผาไหม้ขยะต่างๆรวมทั้งป่าที่ไหม้นะคะทำให้เกิดแนวคิดในการกำจัดขยะ
ซึ่งขยะแต่ละวันในเมืองเชียงใหม่เนี่ยมีถึง

ตันต่อวัน ด้วยการคัดแยกขยะออกเป็นสองส่วนนะคะ ซึ่งนายกบอกว่าในส่วนแรกเนี่ยจะมีการรี
ขยะ ส่วนขยะส่วนที่สองเนี่ยก็จะมีการผลิตเป็นอินทรีย์วัตถุหรือว่าเป็นในส่วนของปุ๋ยอินทรีย์บำรุงผักต่อไป
ในส่วนขยะที่เหลือใช้อย่างเช่น ยางรถยนต์ เศษไม้ โต๊ะเตียงตู้ หรือว่าวัสดุต่างๆที่นำมารีไซเคิลได้อะนะคะ
ก็จะนำมาปรับปรุงแปรรูปให้มีคุณภาพกลับมาใช้สอยได้ รวมทั้งแจกจ่ายโรงเรียนและก็ชุมชนต่อไปด้วย
ส่วนขยะอินทรีย์ที่มีการคัดกรองได้จากศูนย์คัดแยกนะคะ ปริมาณ สาม ตันต่อวันนะคะคุณผู้ชม
ก็จะนำมาเข้าสู่กระบวนการในการผลิตปุ๋ยหมักแบบนี้ที่เห็นอยู่นะคะ ก็จะได้ปริมาณปุ๋ยหมักต่อเดือนถึง แปดสิบ ตันด้วยกัน
ก่อนจะมีการแจกจ่ายให้ชาวบ้านเกษตรกรในครัวเรือนในการบำรุงผักแบบปลอดสารพิษนะคะนอกจากนี้นะคะ
เทศบาลนครเชียงใหม่ยังมีการเปิดตัวพืชผักสวนครัวนะคะในตัวเมืองบนพื้นที่สามไร่นี่เลยค่ะ
พืชผักสวนครัวที่ทางเทศบาลเขาทำนะคะถือว่าเป็นการจัดทำแล้วก็มีการบำรุงด้วยปุ๋ย
ซึ่งเป็นปุ๋ยจากขยะทำให้เกษตรกรได้บำรุงนะคะ
ปลอดสารพิษบำรุงกว่า ห้าสิบ สายพันธุ์ที่เทศบาลมีการปลูกไว้ อย่างเช่นผักสลัดต้นหอมผักชีกะเพรา
มะเขือหรือว่าพริกนะคะ ผักเหล่านี้ก็จะมีการบำรุงด้วยปุ๋ยอินทรีย์
ซึ่งเป็นปุ๋ยที่แปลภาพมาจากในส่วนของขยะนั่นเองนะคะ ปริมาณของผักเหล่านี้ที่มีการปลูกอะค่ะ
ภายหลังจากที่ปลูกแล้วผักปลอดสารพิษเหล่านี้ก็จะมีการนำไปแจกจ่ายประชาชนชาวบ้าน
ในพื้นที่เทศบาลนครเชียงใหม่นะคะ โดยเฉพาะในช่วงการระบาดโควิดที่ผ่านมา
เศรษฐกิจก็ไม่ดีนะคะเทศบาลก็มีการนำไอเดียแบบนี้แหละ
ทั้งเฟอร์นิเจอร์แปรรูปจากขยะหรือแม้กระทั่งผักปลอดสารพิษ
แจกจ่ายกว่า ห้าพัน ตันในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
นี่ทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ